คุณผู้ชมยังจำสารวัตรบีเกิลได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ประมาณสักสัปดาห์กว่าเกือบสองสัปดาห์
ที่สนามบินก็มีการใช้เจ้าบีโก้ไปตรวจดม
จับหมูยอที่นำเข้ามาได้
ปรากฏว่าล่าสุดดมเจออีกแล้วนะคะรอบนี้มาจากประเทศจีน

ข่าวลมควันอะ โอ้สารวัตรบีโก้ของเราก็เลยแบบว่าซอกซอนเข้าไป
แล้วก็สามารถที่จะไปตรวจจับมาได้นะคะ
นายสัตวแพทย์สวนชมรัตนมังคารานนท์

บอกว่าชุดปฏิบัติการเขาเป็นทีมสุนัขดมกลิ่นนะคะ
เจ้าบีเกิลเนี่ยที่ด่านกักกันสัตว์ท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
นำสารวัตรบีโก้ของเราเนี่ยนะคะออกปฏิบัติงานตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็ซากสัตว์
ทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกบริเวณอาคารผู้โดยสาร
ของท่ากัศยานสุวรรณภูมิค่ะ
โดยเฉพาะเที่ยวบินที่มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเอ่ยมาเลเซียไต้หวันลาวเวียดนามแล้วก็จีน
ซึ่งไอ้เจ้าสารวัตรบีเกิลเนี่ยตรวจพบสัมภาระต้องสงสัยค่ะ
อันนี้มาจากเมืองคุณหมิงประเทศจีน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเปิดออกมาเลยพอไปดมปุ๊บ

พบว่าซุกซ่อนซากสัตว์เข้ามามีแบบนี้คุณผู้ชม
ค้างคาวรมควันหนึ่งถุง น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม
มีขาหมูรมควันด้วยเอาเข้ามานะคะน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัม
แล้วก็หมูสามชั้นรมควันหนึ่งถุง น้ำหนัก สี่จุดห้า กิโลกรัม
สำหรับเรื่องของการลักลอบนำซาก สัตว์เข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ยค่ะน่ากลัว
ก็คือมันเป็นการกระทำความผิดตามมาตราสามหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติโรคระบาดของสัตว์นะคะ
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องอายัดของเอาไว้นะคะ
แล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ขณะนี้อยู่ระหว่างขออนุมัติทำลายตามระเบียบของกรมประสุทธิ์
ด้วยความที่เขาจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของโรคระบาดที่มันอาจจะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอฮีวาแอฟริกาในสุกร
อันนี้จากซากสูงสุกรที่เขาเอาเข้ามาด้วยถูกไหมคะ
อันนี้มาจากค้างคาวเป็นแหล่งของโรคเลย
ซึ่งเจ้าบีเกิลเองจริงก็ต้องบอกว่า
เราเอามาใช้ในบ้านเราเป็นผู้ตรวจสัมภาระ

มันเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่าอยู่แล้วนะปกตินะคะ
ก็คือเป็นแบบผู้ช่วยล่า
เวลาในพรานเขาออกไป ล่าสัตว์อย่างนี้
เขาก็จะดมหาพวกโพรงกระต่ายไปไล่กระต่าย
นกหลุดลงมาเขาก็จะไปตามไปช่วยเจ้าของ
มันเป็นแบบว่ามีประสาทสัมผัสเรื่องของการดมกลิ่นอยู่แล้ว

มาเป็นแบบว่าสารวัตรในเรื่องของการตรวจหา

แล้วตัวมันเล็กบางคนก็จะรู้สึกว่า
มันดูแบบน่ารักสามารถที่จะเข้าไป

เวลาแบบบางคนเห็นคนที่กลัวสุนัขก็อาจจะรู้สึกไม่กลัว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นแบบว่าสุนัขตัวใหญ่

ที่แบบว่าสามารถที่จะปีนขึ้นไปด้านบนได้
ดังนั้นเนี่ย บีเกิลเป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่
ประสาทสัมผัสทางด้านการดมกลิ่นเป็นเลิศมากค่ะ

มันฉลาดแล้วก็จริงคือเขาเอาไว้ใช้

พอกลิ่นมันดีมันก็จะวิ่งตุ๊ด

แต่อันนี้คือสิ่งที่จะต้องพูดคือค้างข่าวอะ

เรื่องของการนำเข้าพวกซากสัตว์อย่างนี้

เราต้องไปสำแดงเพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้า